สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่า
ที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง
ที่อ้ายนั้นมี
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน
เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี
อยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้
อ้ายมี เหตุผล อ่า
ไม่ใช่จะมีความสามารถทางด้านการวาดรูป

แหมไม่บอกมาก่อนร้องเพลงเพราะมาก

ต้องมอบพวงมาลัยอะไรให้คะ
แค่ฟังเสียงแล้วก็ดูการลอยหน้าลอยตาเนี่ย
คุณแม่ยกอยากจะมอบพวงมาลัยสิบล้อให้มากเลยค่ะ
โอ๊ยไม่ธรรมดาเลย
ร้องเพลงเพราะมากจริงไหมพวกเรา
คุณ ฝึกร้องเพลงยังไง
ก็เราก็ไปฟังเพลงต้นฉบับ

คือทุกอย่างในชีวิตของน้องครู

ต้องฝึกทั้งหมดทักษะที่ได้มานี่

เรียกว่าความเพียรล้วนความเพียรล้วน
แล้วเป็นความเพียนที่ดีค่ะ
มีความเพียรสูงที่จะเอาชีวิตรอด

ก็อยากจะปกป้องคุณแม่แล้วก็น้องด้วย

คิดบวกตลอดเวลาดูจากการพูดจาทุก
ทุกคำพูดเวลาน้องภูพูดมาเนี่ย
เขาจะอวนไปด้วยรอยยิ้ม

เป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนคิดบวก

ถ้าเพลงแรกร้องได้

พร้อมที่จะฟังคำเฉลยจากคุณป่าหรือยัง

น้องครูร้องได้

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องครูร้อง
ได้ครับ
เย้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เพลงแรกร้องได้ทำสำเร็จค่ะ

อ้ายมีเหตุผลเบิ้ลปฐุมราช

เวลาเป๊กคุยกับน้องครูอะค่ะคุณแม่

เหมือนอยู่ใกล้เขาแล้วเราเองก็สบายใจ
สายตาของคุณแม่เนี่ยน้องครูเป็นคนไงฮะ
เขาเป็นคนล่าเริงมาตั้งแต่เด็กนะคะ
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแม่คือเลี้ยงเขา

เวลามีงานมีสถานที่อะไรสวนสัตว์อะไร
ก็พาเขาไปให้รู้ให้เห็น
ในสิ่งที่เด็กทั่วไปได้เห็นค่ะ
ก็อยากให้ลูกเหมือนกับเด็กปกติทั่วไปค่ะ
เขาไปอยู่โรงเรียนประจำโรงเรียนศรีสังวาล
ตั้งแต่ชั้นปสามเนี่ยค่ะ
เขาช่วยเหลือตัวเองค่ะ
โดยที่ไม่มีแม่อาจจะเป็นจุดนี้ด้วยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทางโรงเรียนด้วยเหมือนกันค่ะ
ให้เขาได้แบบกล้าคิดกล้าแสดงออกด้วยค่ะ
คุณแม่น้องครูเคยแสดงความความเศร้าหรือว่าความอ่อนแอให้เห็นบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เห็นเขาแสดงความอ่อนแอให้เห็นนะคะ
มีแต่แม่ที่จะแสดงความอ่อนแอให้เขาเห็น
เขาก็จะให้กำลังใจแม่ตลอดนะคะ
ว่าให้สู้สู้ชีวิตค่ะ
ยอมรับว่าเขาเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่จริงนะคะ
คุณแม่ภูมิใจอะไรในตัวของน้องครูบ้างคะคุณแม่
ภูมิใจที่เขาสามารถทำให้ตัวเอง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีแบบ
ถ้าทางนั้นเขาต้องการให้น้องปูไปช่วยแม่
ก็จะสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
เพราะส่วนหนึ่งเขาก็จะได้ ร่วมทำบุญด้วยอย่างนี้ค่ะ
น้องใคร รักพี่ครูไหมคะ? ค่ะ
ในสายตาของเราพี่ชายคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าบางทีถ้าไม่ไม่ได้ไปกวนอะไรเขาก็จะไม่ยุ่งค่ะ

พี่ครูเป็นตัวอย่างอะไรให้น้องคายบ้าง?
คำพูดของพี่มีคำไหนที่กินใจเราบ้าง
พี่ก็ชอบบอกว่าสู้นะ
เวลาแบบมีงานอะไรก็ไปออก
พี่ก็จะชอบบอกว่าสู้ไม่ต้องกลัวค่ะ
พี่ชายคนนี้ล่ะฮะตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไร
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่
คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์
ว้าว

เรียนเกี่ยวกับทัศนศิลป์นะครับ วาดภาพ
ทำไมถึงเลือกเรียนทางนี้ล่ะครับ

แต่ว่าเราเลือกว่าอะไรที่เราจบไปแล้วสามารถทำงานได้อย่างนี้ครับ

เฉลี่ยรวมก็ สามจุดสี่หก

ที่มีความคิดที่ดีเยี่ยมจริง
เราคิดไว้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงของเรา
อยากเรียนจบแล้วอยากมีทุนเรียนต่อปริญญาโท
ผมอยากจะเป็นอาจารย์สอนมหาลัย
เพราะว่าเรามีความรู้แล้ว

รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค
เราจะต้องเผื่อแผ่ความรู้ที่เรามีให้คนอื่นด้วย
ยิ่งที่ที่เลือกเรียนที่เลือกสอนมหาลัย
เพราะว่า เขากำลังจะเข้าสู่ช่วงวัยที่จะเป็นผู้ใหญ่
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเขาเห็นผมแล้วผมสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้
เขาก็น่าจะมีเขาเรียกอะไรเขาน่ามันจะเป็นการกระตุ้นให้เขาได้
โตต่อไปอย่างมีคุณภาพ
ได้แล้วตอนนี้น้องครูหนึ่งหมื่น

ตัวช่วยยังเหลืออยู่ยังไม่ได้ใช้

นะครับในเพลงนี้ครับเพลงที่สองครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
ก็ น่าจะรู้จัก นานแล้วนะหลายปีนะเพลงนี้ ใช่ ใช่เพลงนี้นานมากเลย ตอนผมยังเรียนอยู่
มต้น ใช่ตอนนี้เจ้าของเพลงก็ติดยศ ไปหลายยศแล้วเหมือนกัน พี่บ่าวี ใช่ไหมฮะ ใช่ ครับ
พอได้ไหมล่ะคิดว่าจะร้องได้ไหม ก็คิดว่าร้องได้ นะ เอาละครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับ

ไม่ใช้ค่ะ
ที่สองเพลงนี้ต้องเล่นโดยที่ไม่มีตัวช่วยตัดสินใจไปแล้วขอให้น้องครูทำให้ ได้ ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ทำเหมือนขอให้ โชคดี

เพลงที่สองนะครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล เป็นแค่ขอนไม้ไม่มีทิศทาง
ประคองตัวเองไปเงาเงา กลางคืนเหน็บหนาวจนใจจะพัง ไม่เหลือความหวังอะไรเลย
วันหนึ่งน้องสาวลอยคอมา มือเจ้าไขว่คว้าค้อนไม้เอาไว้ เพียงหวังในใจพยุงให้ลอย
อยากส่งให้เธอไปถึงฝัน พื้นดินทางนั้นยังรอคอย แรงเหลืออยู่น้อยจะไปอย่างไร
หากมีเรือสักลำแล่นมา ก็ขอให้เธออย่าช้าขึ้นเรือนั้นไป
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหนผุพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่ นาน
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ก็ลอยทอให้เพียงข้ามวันแต่ฟังฝันขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต